คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของงานบวชกันบ้าง งานบวชที่แบบว่ายิ่งใหญ่นะแล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชอบเพราะว่า จ้ะ
เป็นขบวนที่เรียกได้ว่าเป็นงานประเพณีบุญเดือนสามอีกด้วย

โอ้โหนางรำมากันเพียบเลยครับ

เขามีการจัดงานประเพณีบุญเดือนสามขึ้นนะครับ
เป็นงานประเพณีโบราณของชาวอุทัย
ปีนี้นะถือว่าเป็นปีที่หนึ่งร้อยสิบเก้าแล้ว

มันก็เลยต้องจัดใหญ่จัดเต็มแบบ

นางรำ เป็นขบวนเลยค่ะ
โอ้โหมาเพียบเลยน้องใบตองคุณนิวนาว

นี่แหละครับแล้วก็ยังมีการจัดขบวนแห่นาค
เพื่อเป็นการอุปสมบทนาคหมู่

เรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่อลังการ

นี่เสื้อผ้าหน้าผมของนางรำแต่ละขบวนมากันเยอะมาก

โอ้โหแล้วขบวนขบวนหนึ่งนะมาแบบยาว
โอ้โหไม่ได้มากันคนสองคนมากันเป็นร้อยเลยนะครับ

ถือว่าเป็นสีสันแล้วก็เป็นความสมัครสมาธิสามัคคีนะครับ

แต่ว่ามีอยู่ขบวนหนึ่ง
ยังไง มันเตะตาปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ขนาดนั้น มันยังไง
อยากให้คุณสองคนคุณนิวนาวและน้องใบตอง
ได้ชื่นชมรวมถึงคุณผู้ชมก็ลองดูด้วย
ว่าทำไมทำไมขบวนนี้มันเตะตาขนาดนี้ล่ะเนี่ย

เดี๋ยวนะขบวนอื่นนี่เขามากันเป็นสิบนะ

เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเต้นได้ทั้งวัน
ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเลยครับ

ชาร์จมาเต็มที่ ชาร์จมาเต็มที่โอ้โหเอ้าเป็นสีสันนะคุณผู้ชมนะ
เอามาให้ดูกันแบบนี้ครับรำคนเดียวก็มันได้
ขบวนนี้ยิ่งใหญ่มากจริง ใช่ครับแต่ในงานนี้บอกเลยว่า
ยังมีทั้งเรื่องของกิจกรรมต่างมีงานบุญงานกุศลมีการแสดงการละเล่นพื้นบ้าน
ให้ได้ชมกันเยอะแยะมากมายเป็นงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ตระกาลตาเลยทีเดียว
เขาจัดขึ้นเพื่อสืบทอดแล้วก็สืบสารประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดของเขา
ให้อยู่คงอยู่ยาวกันต่อไปแล้วก็นี่ก็เป็นการอุปสมบทหมู่ด้วย

อนุโมทนาสาธุด้วยเลยนะคะเนี่ยงานบุญใหญ่นะ
ใหญ่จริงงานใหญ่งานแบบโอ้โหมีขบวนแห่มานะมีการแสดงมาเป็นขบวนหลายขบวนเลยนะคะ
ปีนึงก็ได้เห็นแบบนี้ครั้งเดียว
แล้วก็เป็นโอกาสดีให้ชาวบ้านคนในท้องถิ่น
ได้ไปร่วมกิจกรรมต่าง
ว่าจะเป็นการร้องรำทำเพลงแบบนี้

การที่จะได้แต่งตัวสวยนี่มารำแบบนี้มันต้องหางานแบบนี้

ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลก็ช่วยกันออกมารำ

อยากให้ทั้งสองคนไปร่วมขบวนด้วยจริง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
อย่าลืมออกมาเต้นข้างหน้าด้วยกันนะ
ชวนคุณชนะออกมารำด้วยมีโอกาสเดี๋ยวเราจะแวะเวียนกันไปนะคะ